ตลอดตลาด
มาแล้วจ้าคุณผู้ชมจ๋าได้เวลาแล้วจ้า
เช้าวันจันทร์แบบนี้ไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันก่อนเลยจ้า

วันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ค่ะ เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สัตว์ยังไม่ได้มีปรับเปลี่ยนนะคะทีนี้ไปดูราคาของผักวันนี้
มะนาวลูกละสองบาทเหมือนเดิมนะคะผักชีไทยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดงก็ปรับลดลงมาอยู่ที่ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ